ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับในภายในครอบครัว
มีเด็กหญิงวัยประมาณสิบขวบเนี่ยเดินร้องไห้
และออกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในระแวกนั้นนะคะ
โดยเล่าบอกว่าเธอถูกแม่แม่แท้นะ
คือตีซะจนเนี่ยขึ้นเป็นปื้นเป็นปื้นแดงเต็มตัวไปหมดแบบนี้ค่ะ
โดยบอกว่าคือคุณแม่เนี่ย ตีเธอจริงนะเธอถึงได้เป็นรอยขนาดนี้
ส่วนแม่เด็กพอไปถามก็ยอมรับค่ะ
แล้วบอกว่าที่ต้องตีแรงเกินไปขนาดนี้ก็เพราะว่าน้องเนี่ยขโมยเงินร้อยบาท

นี่เป็นร่องรอยที่คุณผู้ชมก็เห็นเลยนะคะว่าเกิดจากการถูกตี
มันเลยกลายเป็นปื้นแดงๆทั้งที่แผ่นหลังทั้งที่แขนทั้งที่ขาของเด็กหญิงอวิกาหรือน้องเอิญบุญสนองอายุสิบปี
ก็อาศัยอยู่ที่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงปทุมธานีค่ะ
โดยนางสาวจันทรรัตน์นวลแตงเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
เป็นคนที่นำตัวน้องเอิญส่งโรงพยาบาลคลองหลวง
เพื่อรักษาตัวช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมา
นางสาวจันทรรัตน์เนี่ยบอกว่าคืนที่ผ่านมา

มาขอความช่วยเหลืออยู่แถวถนนเรียบคลองสามค่ะ
เธอก็เลยมาเนี่ยนะคะแล้วก็พบว่าเด็กเนี่ยถูกตีจริง
เปิดดูด้านหลังนี้ตกใจเลยโอ้โหทำไมตีกันขนาดนี้
ก็เลยสอบถามเด็กว่าถูกใครตีมาซึ่งเด็กก็ยอมรับบอกว่าแม่แท้ๆของเธอเนี่ยตี
เพราะว่าเธอไปขโมยเงินแม่เป็นเหรียญสิบบาทจำนวนแปดเหรียญ เหรียญห้าบาทอีกสี่เหรียญ
ก็คือรวมแล้วร้อยหนึ่ง พอโดนจับได้แม่เลยตีเธอนะคะ
ทางด้านของตำรวจค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงหลังได้รับแจ้งความ
ก็ไปที่เกิดเหตุพาเด็กไปที่บ้าน ไปพบกับแม่ของเด็กที่เป็นคนตีลูกเนี่ยแหละ
ก็เลยเชิญตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจพร้อมด้วยประสานกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เข้ามาดูแล
นางสาวเพ็ญนภาอายุสามสิบสองปีแม่ของเด็กคนนี้ก็บอกว่าเด็กหญิงอวิกาก็มีพี่น้องอยู่สามคนแล้วก็เป็นลูกคนกลาง
ค่ะ เวลาตัวเองไปทำงานข้างบ้านเนี่ยจะเห็นว่าลูกสาวชอบเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้าน แล้วก็ไปตามกลับมา
ปกติก็ไม่เคยตีเลยนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยน้องหนีไปแล้วขโมยเงินไปด้วยเธอโมโห
เลยตีแรงลงมือรุนแรงไปหน่อยค่ะ ส่วนเพื่อนบ้านผู้สื่อข่าวเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านเหมือนกันว่า
เคยได้ยินแม่ของเด็กดุด่าลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางเพื่อนบ้านก็เล่าว่าก็เคยได้ยินแม่เด็กดุด่าลูกเหมือนกัน
แล้วก็เคยให้เงินเด็กไปกินขนมแต่ในเรื่องภายในครอบครัวเนี่ยตัวเองก็ไม่ทราบจริงๆนะคะ
ว่าที่มาที่ไปอะไรมันเป็นยังไง และล่าสุดช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้
นางสาวอารีรัตน์นฤดมพล ซึ่งเป็นนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ปทุมธานีค่ะ
ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งเพื่อไปเยี่ยมเด็กหญิงคนนี้
โดยบอกว่าตอนนี้น้องเนี่ยยังนอนพักรักษาตัวอยู่ แพทย์บอกว่าต้องขอดูอาการก่อนสักประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ
ซึ่งถ้าหากออกจากโรงพยาบาลได้ก็จำเป็นต้องนำตัวเด็กเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็ต้องลงพื้นที่ไปดูครอบครัวด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนจำเป็นจะต้องแยกน้องออกมาดูแล
คือแยกออกมาจากครอบครัวมาดูแลหรือไม่นั้น เดี๋ยวยังต้องหารือกับอีกหลายๆฝ่ายอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ